กรณีเจ้าอาวาสวัดป่าอนาลโยภูค้อที่อุดรธานี
ตบหน้านักเรียนชายมห้าจนหงายหลังเลยตอนไปเข้าค่ายจริยธรรม
แล้วท่านบอกด้วยว่าโดนตบได้บุญแล้ว
และนี่ไม่ใช่ตบแรกนะเคยสั่งสอนลูกศิษย์มาก็ตบแบบนี้
คุณผู้ชมครับผู้ปกครองของนักเรียนชั้นม ห้า ในอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี
ร้องเรียนผู้สื่อข่าวบอกว่าลูกชายคือน้องโอมอายุสิบเจ็ดนะครับ
กับเพื่อน ยี่สิบเก้า คน ไปเข้าค่ายอบรมจริยธรรมกันที่วัดป่าอนาละโยภูค้อ
กันยายนที่ผ่านมาเป็นเวลาสองวันหนึ่งคืน
นี่แหละครับจนเกิดดราม่าขึ้นมาเพราะว่าคือนักเรียนชายที่ไปสวดมนต์เนี่ยสวดเสียงเบา
ท่านเจ้าวาดเดินเข้ามาตบพัวเขาให้ที่ใบหน้าด้านซ้าย
จนน้องโอมเนี่ยคือแบบ คือหงายหลังอะตบจนหงายหลังเนี่ยทำอะไรไม่ถูกนะครับ
แล้วก็บอกอย่างที่ผมบอกก็คือ โดนกูตบได้บุญแล้วนี่นี่ท่านพูดนะฮะ
ขณะที่แม่ของน้องโอมก็รู้ข่าวนะครับจากแม่ของนักเรียนรุ่นน้องที่ไปอบรมด้วยกัน
คือแม่บอกแม่ยังไม่เคยทำรุนแรงกับลูกขนาดนี้เลย
แล้วลูกเนี่ยก็คือร่างกายไม่ปกตินะครับก็คือศีรษะเนี่ยโตกว่าลำตัว
กลัวว่าเดี๋ยวอนาคตจะมีปัญหา คราวนี้แหละครับผู้ปกครองแล้วก็ชาวบ้าน
ไปพบพระรูปนี้ฮะคือพระมหาสายันอภิปุญโญ ท่านเจ้าอาวาสวัดป่า
อนาลโยภูค้อนะครับท่านมีตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอฝ่ายธรรมยุทธ์ด้วย ค่ะ
ท่านบวชมาแล้วยี่สิบห้าพรรษานะครับท่านบอกว่า ท่านยอมรับตบจริงๆแหละ
และถือเป็นการสั่งสอนนะฮะที่ผ่านมาก็เคยอบรมแบบนี้
มีเด็กเคยถูกตบมาแล้วด้วยนะโอ้โหจังหวะนี้ไปดูฮะ
ไปดูจังหวะที่มีการพูดคุยเจรจาชี้แจงกันหน่อยฮะ
ของพระสงฆ์นี่มันหมายความว่าจังได ต้องมีข้อตกลงหรือว่าข้อลงโทษแบบ ใด คือมันทำเกินกว่าเหตุ มันเกิดความเหตุนะมัน เกิดความเหตุ เธอไม่ฟังฉันฉันลงโทษเธอนั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมง แม่อย่างฉันไม่โวยวายเลย เออ เออ
ลูกฉันต้องนั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมงลูกจะได้ฝึกสติแต่ถ้าเธอมาตบลูกจนหัวสักฉันไม่ยอมค่ะ เลยว่าเอาท่านท่านโยมเสีย
เอาเป็นปรับความผิดของอาตมาโยมเสียวจังใด
เขาไปศึกษาผู้ใหญ่ต้องสิมา ถึงขั้นที่ว่าต้องสอนคนในแล้วน่ะวุฒิภาวะ
ต้องเยอะจังแต่สอนเด็กน้อยได้เอาว่าถูกว่าอันนี้เรียนบ่สูงเรียน
เก่งเรียนกูบ่มักการเรียนหรอกขี้ข้าน ก็เลยบ่รู้ว่าต้องมารยาทจังไหนไม่รู้ แต่รู้ โอเค อ่าเจริญพร
ว่าเป็นพระไม่ควรตบเด็กน้อย อันนี้ลูกเต็มอกเลยนั่นครูเรียนต่ำก็ต้องรู้ว่าเป็นพระไม่ตบเด็กน้อย
อาตมาก็ยอมรับว่าอาตมาอาจจะใช้แบบ แบบโบ
ราณ ครับ อืมก็เมื่อก่อนนี้การอบรมลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมันก็มีอย่างนี้บ้างแหละ
เออแต่เดี๋ยวนี้ก็อาตมาก็ลืมคิดไปว่าเออ
เดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่แล้วมันไม่ใช่แต่
แต่ว่า ทำเกินกว่าเหตุไหม ถ้าดุลพินิจผู้ปกครองก็อาจจะว่าใช่
ในส่วนของหลวงพ่อนี่คือเป็นเรื่องปกติ ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องป
กติอาตมาก็ไม่ไม่ได้ว่าอย่างนั้น อืมแต่วันนั้น ก็คงจะ ใจร้อนแล้ว
พลั้งด้วยแหละก็ถึงบอกกับโยมผู้ปกครองว่าเออก็แล้วแต่
ว่าท่านพร้อมจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลเพิ่มเติมให้
แต่ว่าผู้ปกครองไปปรึกษากันแล้วเนี่ยก็ยังไม่พอใจนะฮะ
แต่ว่าก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพวังสามหมอในข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ติดต่อไปยังเจ้าคณะจังหวัดฝ่ายธรรมยุทธ์ด้วยนะครับ
อยากจะเอาผิดทางวินัยสงฆ์
ซึ่งล่าสุดครับพระราชสารโกศลเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี

ในฐานะ ที่เป็นเจ้าคณะ ปกครองได้สอบถาม เจ้าคณะอำเภอวังสามหมอแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็อนุมานเอาว่า ทำเกินเหตุ แต่ทั้งหมด
ได้ความว่าท่านตบเด็กจริงไม่ได้ทำเกินเหตุ
โดยเด็กที่มาอบรมนั้นเป็นผู้นำในการสวดมนต์
ท่านเห็นว่าควรจะเสียงดังแต่เด็กอาจจะเกิดความประมาท

ส่วนจะตบแรงหรือไม่นั้นไม่สามารถตอบได้

เจ้าคณะจังหวัด อุดรธานี ระบุ ด้วยนะครับ ว่า ซึ่งอาตมา ภาพก็ได้ไปร่วมงาน
อยาก จะให้ผู้ ปกครอง มาคุยกันพูดจากันนี่ก็ถือว่าท่านก็
สังคมชาวพุทธเรามีอะไรควรคุยกัน
ท่านเจ้าคณะอำเภอก็ยอมรับว่าได้ตบเด็กจริง
เจตนาคืออยากให้เด็กมีคุณธรรมใกล้ชิดกับวัด

พระรูปนี้เป็นพระที่อยู่ในระเบียบวินัยดี
เมื่อปีที่แล้วก็ได้มอบผ้าห่มให้ชาวบ้าน
เขตใกล้เคียงกว่า สามร้อย ผืน
ถ้าถามว่าผิด วินัยสงฆ์หรือไม่นั้น ครูตี นักเรียนด้วย ความเป็นห่วงนักเรียน แต
ท่านก็ให้คำตอบว่าไม่มี
ไม่มีก็น่าจะหมายถึงไม่มีบรรยัติไว้นะฮะ
ในฐานะเจ้าคณะผู้ปกครองก็ได้เพียงตักเตือนนะครับ
แล้วก็จะไปเอาผิดท่านไม่ได้ฮะ